อุบัติเหตุคุณเกิดขึ้นสองจังหวัดนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยจังหวัดแรกก็คือลพบุรีเนี่ยเป็นอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์สยองมากคือขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วแซงไม่พ้นนะคะเกิดอุบัติเหตุจนอวัยวะนี่เกลื่อนถนนไปหมดเลยอีกจุดหนึ่งก็คือที่ปราจีนบุรีนะคะหนุ่มวัยเจ้าเพศเนี่ยเขาขับรถเก๋งค่ะเนี่ยขับไปขับไปบนถนนเส้นนี้แล้วก็ไปชนคนที่ข้ามถนนดูสิเส้นทางก็มืดแบบนี้
แขนขาขาดเสียชีวิตดับสยองอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้นะคะตำรวจสภ.สระบัวเขาก็รับแจ้งเป็นรถเก๋งเนี่ยส่วนบุคคลไปชนคนเดินเท้าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะเป็นผู้ชายแล้วก็เกิดบนถนนทางหลวงสายสามศูนย์สี่กบินทร์บุรีคลองรังกมที่หนึ่งสี่เก้าถึงหนึ่งห้าศูนย์ที่บ้านหนองบุญเกิดในตำบล
ด ลาดตะเคียนนะคะที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีอะเขาก็ไปตรวจสอบกันพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยละค่ะมูลนิธิสัจธรรมพุทธธรรมแห่งประเทศไทย ที่กบินบุรีทีนี้บริเวณถนนฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะคะไปเจอประชาชนเนี่ยโอ้โหไปมุงดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมากเลยที่เกิดเหตุมี
คราบเลือดติดอยู่บริเวณผิวถนนคือเป็นทางยาวเลยนะคะตั้งแต่ทางเข้าบ้านหนองบุญเกิดคือยาวไปเนี่ยประมาณยี่สิบเมตรก็ไปเจอร่างชายอยู่ในสภาพสยดสยองแขนขาแล้วก็ลำตัวขาดออกจากกันคือขาดไปคนละทิศละทางเลย
มีไส้ทะลักออกมาจากลำตัวด้วยใครที่อยู่บริเวณนั้นเห็นแล้วก็รู้สึก
สลดใจมากแขนแล้วก็ขาเนี่ยนะคะก็ไปคนละทาง
กู้ภัยก็ต้องเดินหน้าหาชิ้นส่วนอวัยวะนำมารวมกันนะคะ
ทีนี้ตรวจสอบผู้เสียชีวิตเนี่ยทราบชื่อก็คือนายสอนชัยต้นทุน
อายุสี่สิบสองปีเขาเป็นชาวจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ไปตรวจสอบไปพบทรัพย์สินเป็นเงินจำนวนหนึ่งด้วย
หลังจากเพิ่งจะรับเงินเดือนมาเองอะค่ะแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปร้อยเมตรเนี่ยไปเจอรถยนต์นะคะ
เป็นรถเก๋งส่วนบุคคลฟอร์ด โฟกัสนะคะสีดำ
สภาพด้านหน้าเนี่ยโอ้โหฝั่งซ้ายฉีกขาดไปเลย
กระจกหน้าก็แตกคนขับเนี่ยนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปี
ชื่อว่านายธีรพงศ์เขาอยู่กับแฟนสาว
คือมาด้วยกันแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รอมอบตัวแล้วก็รอให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบปากคำอยู่
นายธีรพงศ์เขาบอกว่าตัวเขากับแฟนสาวเนี่ย
ขับรถมาจากกะบินบุรีกำลังจะกลับบ้านที่คลองลัง
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะผู้ชายคนนี้เขากำลังเดินข้ามถนน
คือเดินแบบก้มหน้าก้มตาประกอบกับเห็นไหมคะ
ว่าจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมคะค่อนข้างที่จะเป็นที่มืด
ไม่มีไฟส่องสว่างด้วยเขาบอกเขามองไม่เห็น
เขาก็เลยชนเขาเต็มแรงนะคะ ทีนี้ไปสอบถามทางฝ่ายของผู้เสียชีวิตบ้าง
เป็นลูกเขยของผู้เสียชีวิตซึ่งก็คือนายธีรศักดิ์ใจกล้า
อายุเนี่ยยี่สิบสามปีนะคะเขาบอกว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ย
ชื่อว่านายสอนชัยก็เป็นพ่อตาแล้วค่ะเขาทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง
อยู่ฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุนั่นแหละวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
เป็นวันเงินเดือนออกหลังเลิกงานก็อาศัยรถจักรยานยนต์ของเพื่อนร่วมงานมา
ที่ร้านทางเข้าที่วัดหนองบุญเกิดจะนำเงินมาใช้หนี้ที่ร้านค้า
ทีนี้พอใช้หนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขณะกำลังจะเดินข้ามถนนกลับหอพักที่อยู่ในโรงงาน
ก็เนี่ยแหละเกิดเหตุรถยนต์นะคะมาพุ่งชนจนเสียชีวิตอยู่แบบนี้แหละค่ะก็
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้
ต่อกันอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่ลบบุรี
เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะตำรวจสภ.พะเนียดที่อำเภอโคกสำโรงเขาได้รับแจ้งค่ะ
บอกว่าเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันเป็นรถกระบะไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์
ที่ถนนสุระนาราย บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด
อยู่หมู่ที่แปดในตำบลวังเพลิง ที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ
จอดอยู่ริมถนนฝั่งซ้ายตรงข้ามวัดเขาจราเข้
ทีนี้บนรถเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคือมีร่องรอยการชนที่หน้ารถกระบะพังยับเยินไปหมด
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปเจออันนี้ค่ะสักประมาณสามร้อยเมตรเนี่ยไปเจอรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงดำ
ตกอยู่ในพงหญ้าข้างทางแล้วค่ะลักษณะเนี่ยโอ้โหเศษเหล็กกระจัดกระจายไปหมด
ชิ้นส่วนรถในกระเด็นไปทั่วบริเวณเลยนะคะ ห่างจากรถจักรยานยนต์ไปสักประมาณสิบเมตรได้
ไปเจอร่างของนายทงชัยคั่วทองอายุสามสิบหกปี
ถูกรถชนอยู่ในสภาพสยดสยองเช่นกัน ลำตัวตั้งแต่ช่วงท้องเนี่ยขาดหายไปเลยค่ะ
อวัยวะก็ตกเกลื่อนไปหมดเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกันหาขาซ้ายอะค่ะ
ที่แบบโดนชนแล้วก็ไม่รู้ว่ากระเด็นหายไปไหนคือต้องช่วยกันค้นหานะคะ
จนไปเจอเนี่ยตกอยู่อีกฝากถนน สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมชิ้นส่วนร่างกาย
นำส่งโรงพยาบาลนะคะ ทีนี้ไปสอบถามคนขับรถกระบะ
ก็คือนายสมัครสลาวรัฐอายุสี่สิบเก้าปี
เขาเป็นชาวจังหวัดอุทัยธานีนะคะเขาเป็นคนขับรถกระบะคันนี้
เขาบอกว่าคือเขาขับมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางสวนเลน
รถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุเนี่ยขับฝ่าความมืด
แซงรถทัวร์ปรับอากาศมาด้วยความเร็วสูงเขาเห็นแล้วพยายามหักหลบแล้ว
แต่ก็ไม่พ้นรถจักรยานยนต์พุ่งชนอย่างจังเสียงดังสนั่นไปหมด
จนเสียชีวิตอย่างสยดสยองนะคะร้อยเวรก็มีการบันทึกสถานที่เกิดเหตุเอาไว้
แล้วก็คุมตัวเนี่ยค่ะคนขับรถกระบะไปส่งพนักงานสอบสวน
ส่วนผู้เสียชีวิตก็มีการติดต่อญาตินำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไปละค่ะ